บางคนก็ไลน์มาถามเหมือนกันว่าเจ้าแม่ใบตองเข้าร่างหรือยัง
วันนี้วันที่สิบสี่แล้วไงมันก็ใกล้แล้วอะ
อยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะรู้เหลือเกินว่าเจ้าแม่ใบตองนี่จะมีอะไรให้กับคุณผู้ชมได้ไปลุ้นไปเหลือมกันหรือเปล่า

ไปที่จังหวัดยะโสธรไปเจอกับวัวสองหัว
วัวสองหัว วัวสองหัวเฮ้ยทำยังไงดี
อย่างนี้ชาวบ้านเขาก็แห่กันไปดูขอโชคขอลาบครับ

นี่ครับยังไม่บอกนะว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่

จุดนี้นะครับคือบ้านดอนม่วงตำบล
กุฎแห่อำเภอเริงนกทาจังหวัดยะโสธร

กำลังมุ่งดูซากลูกวัวสุดแปลก
ที่ว่าแปลกเพราะว่าวัวมีสองหัว
สี่หูสี่ตาและมีสองหาง

ประมาณนั้นเป็นแฝดวัวที่มันเป็นตัวติดกัน

ไปถามนางบุญล้อมบุญขาวเจ้าของวัวสองหัวเนี่ยนะครับ
ก็เล่าว่าให้ตนกับลูกเขยเลี้ยงวัวเอาไว้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
สิบตัวค่ะมีวัวตัวแม่พันธุ์เนี่ยนะฮะ

ส่วนเจ้าตัวที่เห็นอยู่นี้ออกมาเป็นคู่กันคือตัวที่เจ็ดครับ
ลักษณะคือมันแปลกอย่างที่บอกไป
ออกมามีสองหัวตอนที่ออกมาจากท้องแม่ใหม่
ลูกวัวยังมีชีวิตอยู่นะครับแต่อยู่ไปได้สักพักประมาณสักสิบนาที
ลูกวัวก็ตายไปคุณป้าก็เล่าต่อว่าที่ผ่านมาเลี้ยงวัวมานาน
หลายสิบปีไม่เคยเจออะไรแปลกประหลาดแบบนี้
ลูกวัวสองหัวโอ้ยแล้วยิ่งช่วงเวลาแบบนี้
วันนี้นะวันที่สิบสี่มกราคม
คุณผู้ชมครับชาวบ้านนะมากันเพียบแล้วครับ
แห่กันมามุงดูเกี่ยวกับเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นแบบนี้
เขาว่ากันว่าเป็นเหล่าบรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์
มานั่งวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะเห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
มันจะออกมาเป็นเลขอะไรดีแต่อย่างแรกที่เขาทำคือจุดทูบ
แล้วก็นำดอกไม้ทูบเทียนเนี่ยนะฮะมากราบไหว้บูชาขอโชคขอลาบตามความเชื่อกันก่อนเลย ค่ะ
ป้าล้อมนะป้าบุญล้อมนะบอกว่า
ก็จะทำแบบนี้แล้วกันตามความเชื่อก็จะนิมนต์พระมาทำพิธีชาปนกิจเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับลูกวัวตัวนี้
ก่อนที่จะนำซากลูกวัวนะครับไปให้กับทางวัดเพื่อนำไปเก็บรักษาไว้
ให้คนอื่นได้ดูแลศึกษาต่อไป
ไม่รู้จะเป็นการศึกษาหาเรื่องของโชคลาภอะไรหรือเปล่า
เราก็ไม่ทราบได้นี่หาอะไรมาวัดด้วย
แล้วแต่ความเชื่ออันนี้เขามาขายเฉยไม่เกี่ยวอะไร
พอดีว่าแม่ค้าเดินผ่านมา

สิ่งหนึ่งที่ต้องจ้องมองกันแล้วก็อยากรู้ก็คือ
เลขที่บ้าน อ๋อว่าไปบ้านเลขที่เท่าไร นอกจากเรื่องของลักษณะของวัวแปลกๆแล้วด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้น
คุณผู้ชมผมยังไม่ได้บอกนะว่าบ้านเลขที่เท่าไห
แต่ว่าเขาให้ดูแล้วว่าเขาซื้อเลขอะไรอะ
คุณไม่ต้องบอกแล้ว เห็นแว๊บ
เห็นแบบบอกหน่อยแล้วกันเดี๋ยวคุณผู้ชมเขาจะงอนเราอีก
บ้านเลขที่สามสิบเอ็ดหมู่สาม

ดิฉันเมื่อกี้เห็นเขายกแปดหนึ่งขึ้นมา

บางคนเขาคิดเป็นเลขอย่างอื่นไง
แต่ละคนตีความเป็นตัวเลขไม่เหมือนกัน
วัวสองตัวสี่ขาตัวละสี่ก็เป็น

เริ่มมีหลักการ เอาใหม่วัวสองตัว ตัวละสี่ขา

เขาก็ตีเป็นตัวเลขเป็นเรื่องราวของความเชื่อ

ปวดหัวปวดหัวปวดหัวปวดหัว
เขาไม่ได้ให้คิดเลขเขาให้ดูข่าว

ว่ามีวัวแปลกเกิดขึ้นในหมู่บ้าน
แล้วทำพิธีเป็นความช่องความเชื่อ
ตัวเลขอะไรไม่มี

เรื่องความเชื่อมันก็เป็นธรรมดาแหละคุณผู้ชม
แต่ละที่เขาก็มีความเชื่อกันไปนะคะ